คุณคิดเอาอย่างนี้ว่าณวันนี้เอาจริง
สถานการณ์วันนี้คุณได้ยินคำว่าเมนแตกไหม

เมนแตกหมดรู้สึกจะเป็นวัดที่นนทบุรีใช่ไหมฮะ
วัดแคนอกหรือเปล่า วัดแคนอกอยู่ที่นนทบุรีเนี่ย มาเลยจ้ะ
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้เราก็นี่คุณดูสิ
ใครจะคิดถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ย
จะต้องถือว่าเป็นอาเภษหรือเปล่า อืม นะในขนาดสวดอยู่เนี่ย

ต้องฉีดน้ำเพราะว่าความร้อนมันเยอะ

โอ้นี่คือถ้าสมมุติมันแตกปุ๊บเสร็จแล้วมีเสี่ยงการหักพังถล่มทลายลงมาอีก ใช่
จริงแล้วเมย์ตอนนี้คือเขาบอกเนื่องจากแบบว่ามันเป็นข่าวที่น่าเศร้ามากใช่ไหมฮะ
เรื่องเมนแตกในช่วงโควิดตอนนี้มันเพิ่มเป็นสามเท่า
จนต้องใช้สับปะเลอทำโอที

คุณสมชายสุริยเสนีอายุแปดสิบสามปีก็เป็นเจ้าของร้านสุริยาหีบศพนะคะ

ก็เปิดเผยบอกว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็ทำให้มีการสั่งซื้อโรงศพค่ะ
เรียกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมากขึ้นเลยทีเดียว
จากแต่ก่อนเดือนละหนึ่งร้อยกว่าโรงตอนนี้เพิ่มเป็นสามร้อยกว่าโรง

คนงานที่มีอยู่เนี่ยที่เขาทำงานอยู่ในในร้านเนี่ยนะคะ
มีสี่สิบคนต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อเร่งการผลิต
แม้ว่ายอดสั่งลงจะเพิ่มขึ้นแต่รายได้กลับลดลง
เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยต้องเผาเลย
ไม่มีการจัดงานแล้วก็ไม่มีการจัดพิธีอะไรทั้งนั้น
ทำให้ไม่มีการจ้างจัดดอกไม้หน้างานหรือการสั่งข้าวของเกี่ยวกับศพเนี่ยค่ะ

ซึ่งโรงที่สั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงธรรมดา
ทำให้ลงที่ประดับประดาแกะลายฉลุสวยงามอะไรอย่างนี้

ซึ่งวันนี้โอเคนั่นคือสุริยาหีบศพซึ่งเราได้ยินกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้วัดน้องผู้ช่วยเจ้าอาวาสเขาบอกเลย
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่เผาศพของผู้ติดเชื้อโควิด
ผู้ติดเชื้อโควิดปุ๊บมาถึงเมนปุ๊บสวดสวดสวดแป๊บนึงต้องเผาเลยสวดสวดสวด
ศพแป๊บนึงเมื่อก่อนวันหนึ่งเราเผาเมน
อาจจะเช้าทีเย็นทีถูกต้องไหมล่ะ แต่อันนี้คือเขาปรากฏว่า ครั้งละสอง
เข้ามาที่ทางวัดชะปนกิจเนี่ยปรากฏว่า
ได้เกิดเพลิงไหม้บนหลังคาเมนอย่างที่เห็นกันนะฮะ

เขาบอกคาดว่าสาเหตุเกิดมาจาก
ที่มีการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดจนเตาไม่ได้หยุดพัก

เตาไม่ได้หยุดพักเขาว่าอย่างนั้น
ถ้าความร้อนมันสะสมเมพี่เช้านะครับ
มันก็เลยเกิดไฟไหม้อืมแล้วก็โอเคล่ะ

มันเก่าแก่แล้วสร้างมาหลายสิบปีแล้ว

ต้องยอมรับเขาบอกเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ที่จะต้องมาใช้เมนแบบตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ

ก็ไม่ได้มีโอกาสล่ำลากันก็เผาเลย

หลายคนก็น่าจะรู้จักนะฮะที่นนทบุรีเนี่ย

ก็บางคนถึงขนาดไหนหรือแบบเหตุที่น่าเศร้าที่สุด
เมื่อก่อนเราจะต้องทำพิธีเก็บอัฐิใช่ไหม
อย่างนู้นอย่างนี้ทุกวันนี้เขาบอกแปลก
คนเราแม้จะรักยังไงอัฐิให้วัดช่วยลอยให้หน่อยเถอะ

บางคนก็มาไม่ได้ส่วนใหญ่ในครอบครัวบางทีก็ต้อง ลอยอังคารปกติเนี่ย
คนเราเป็นคนไทยคนบ้านเราจะเชื่อว่า
เราจะต้องพาญาติผีน้องไปลงแม่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมฮะ

ทุกวันนี้เขาบอกว่าทางวัดบอกแปลก

ตอนนี้แม้กระทั่งญาติบอกอัฐิยังไม่มีใครกล้ารับกลับเลย

เพราะฉะนั้นณวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แทนวัดแคนอกนะฮะ

ของงดรับชาปนกิจทุกกรณี
ขอเวลาปรับปรุงและซ่อมแซมเมนให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม

เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปว่าวันนี้มีการรับมอบวัคซีนนะคะ
จำนวนนะ หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันเก้าสิบ โดสด้วยกันนะคะ